คะมาต่อกันที่ชิงชิงคาริถากันบ้างดีกว่านะคะ
โอ้โหรายนี้เนี่ยหนักแล้วก็อ่วมเลยนะคะในโซเชียล

หลังจากที่มีข่าวว่าไปเป็นมือที่สามของคู่รักอย่างเวียแล้วก็เบลล่านะคะ
ซึ่งล่าสุดคุณมีคนเข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับเผยข้อมูลว่า
จริงแล้วชิงเนี่ยซุ่มคบอยู่กับนักแสดงหนุ่มที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับพี่เวีย
ก็เลยทำให้มีภาพเช็คอินที่เดียวกันรวมไปถึงความสนิทสนมจนดูผิดสังเกต
โดยทั้งสองหนุ่มเนี่ยเขาเล่นละครด้วยกันหลายเรื่องนะคะ
ทำให้สนิทสนมกันแล้วก็เป็นสายอเวนเจอร์ลุยกันทั้งคู่นะคะ
ซึ่งหลังจากเป็นข่าวหนุ่มนัทก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจฝ่ายหญิง
สรุปคือเรื่องครบซ้อนไม่จริงนะคะ
แต่เรื่องโป๊ะแตกน้องชิงมีแฟนแล้วเนี่ยเรื่องจริงกว่าจ้า
คือก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนคลับก็อาจจะไม่รู้ไงว่า
น้องชิงมีฟงมีแฟนอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วพอเห็นว่ามีภาพที่ไปเช็คองค์เช็คอินลักษณะที่เนี่ย
มันเหมือนกับของพี่เวียก็เลยถูกจับโยง
แต่สุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยมือที่สามไม่เป็นความจริง
แต่เรื่องจริงคือน้องชิงมีแฟนแล้วจ้า
เขามีตัวลงตัวหล่อสลับกันนะนะ
คอมเมนต์อะไรก็ดูดีนะจ๊ะเดี๋ยวเงิบค่ะ